Wow. Yeah. ผู้ชายในฝัน
มาอีกแล้ว ผู้ชายในฝันวันนี้ เมากันสองวันก็ยังไม่หายอยากรู้เอ้ย
หายคิดถึงสักที ไหนๆก็ไหนๆ วันนี้สองแม่บ้านสุดแซ่บก็เลยขอจัดเต็ม
รับรองแฟนๆกรี๊ดกันจนหน้าจอแตกคำเตือน อย่าลืมสะกิดเพื่อนคนข้างๆมาดูกันด้วยนะจ๊ะ
รอช้าทำไม ไปชมกันเลย
ตายแล้ว เราก็ชอบผู้ชาย ขอบคุณนะครับผม ผมกำลังจะเลือกไปไม่ถูก มา ก็ยังอยู่กันต่อนะคะกับผู้ชายในฝันค่ะ

ใช่แล้วค่ะน่ารักที่สุดเลย นะ ค่ะ

เดี๋ยววันนี้มาล้วงลึกกันต่อคุณน้อง อะ ค่ะ

ว่าผู้ชายในฝันเนี่ยมาเนี่ย
โดนอย่างนี้กันทุกคนเลย ใช่

ทำไมพระเอกถึงได้ตกหลุมพรางนางร้ายเสมอ

มีเสน่ห์ครับ อ่า อ่า มีเสน่ห์ สวยสวย สวย

อ่าประมาณนั้น ประมาณนั้น นต่อ

แล้วเจอผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งเข้ามาแล้วขอความช่วยเหลือโดย

จะดีเหรออะ

ต่อไปค่ะถ้าหากว่าคุณกำลังตัดสินใจ
ที่คุณมั่นใจว่าคนนี้แหละคือคนที่ใช่ แต่บังเอิญ
สาวคนนี้ดันไม่ลืมแฟนเก่าคุณจะทำยังไง
ตอบค่ะ ถ้าเขายังไม่ลืมแฟนเก่าเราจะทำยังไงดี โหยากเลย เรา

ก็ไม่ไม่เชิงนะคือมันก็เพราะว่าจริงๆมันมันน่าจะมีเหตุผลมากกว่า ถ้าถ้าจะไม่มามันบอกกันตรงๆได้

ต่อไปค่ะ ถ้าหากว่าคุณกำลังร้องเพลงในงานแห่งหนึ่ง
แต่มีผู้หญิงคนนึงมายืนฟังสบตาพร้อมให้ดอกไม้
แล้วบอกว่าไปดื่มกาแฟกันไหม
แต่คุณไม่อยากไปจะมีวิธีปฏิเสธยังไง

ไปดื่มกาแฟกันไหมคะ เอาอันนี้

เนี่ย จริงเหรอครับ ไม่เอาอยากให้ไปดื่มด้วยกัน ใช่ ด จะดีเหรอครับโอ้โหก็ผมี ก็จะบอก

มันจะดีเหรอครับแต่เดินไปนะ ผมก็จะแบบว่า ไว้โอกาสหน้าดีกว่าอะไรเงี้ยเออก็

ไม่ปฏิเสธด้วยนะ เอาไว้โอกาสหน้าดีกว่าพอดีอาจจะไม่ว่าง

ถ้าระหว่างเดินผ่านสาวๆกลุ่มใหญ่
โดนบรรดาสาวแก่แม่ไม้แซวว่า
ไปไหนจ๊ะน้องชายจะทำอย่างไร
จะทำยังไงอะครับ ไปหาไ ปหาผัวครับผม ล้อเล่น ค่ะ จะตอบเขาไหม ค่ะ ได้ยินไหม จะไปหาผัวครับผมเออดี อะ ต่อไป ถ้าสาวที่คุณกำลังจีบดันแอบไปคุยกับเพื่อนสนิทของคุณคุณจะทำอย่างไร ก็คงไม่คุยเลยอะครับ อ่า ไม่คุย ไม่เคลียร์เหรอ
ไม่ต้องเคลียร์แล้วพี่ มันไม่ได้เน อะ เพื่อนอะมันไม่ ได้อะ ไม่ต้องเคลียร์ทั้งเพื่อน แล้วก็ แฟนอะ ก็เลิกคบไปหมดให้
หมดเลย เลิกคบทั้งคู่โดยที่แบบไม่คุยไม่เคลียร์อะไรเลยแค่ ก็โอ้โหมันก็ถึงเคลียร์ไปก็ไม่ได้อะไร
อะผมว่า อ๋อ โกหก นะ ใช่ ถูกต้อง ครับ ไม่ได้เหตุผลอะไรก็ เหตุผลที่ ได้ก็คือคำโกหกทั้งนั้น ใช่ไหม โอเคงั้นเรา ปล่อยผ่าน ต่อไป ถ้ามีสาวมาบอกว่า รู้สึกอะเออ ไม่รู้ว่าเขาจะ ไปชอบกันตอนไหนไง ผ่าน จ้ะ
มากเพราะพี่อบอุ่นเหมือนคุณพ่อเลย จะตอบว่า โหเราเราดูแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ
พ่อเลยเหรอ จะดีเหรออย่างนี้ก็เป็นลูกกันดีกว่าไม่ต้อง
แฟนหรอก เออ เอ อ เออก็มีเหตุผล ต่อไปถ้าคุณกำลังคบหากับ
ผู้หญิงคนหนึ่งที่คุณคิดว่าใช่

ห้ามบอกใครให้เก็บเป็นความลับ

เพราะว่าก็เท่ากับว่ามันเหตุผลคือ

เขาก็คงยังต้องมองคนอื่นอยู่บ้าง
งั้นผมก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะทำแบบนี้

ถ้ามีสาวมาบอกว่าเลิกกันเถอะ

จะตอบว่า เอา

ตลกคำคำ ก็เลยหลังจากนั้นเนี่ย
ก็เลยตุ้ยท้องแล้วก็ละจิกหัว เข้า ห้องเออ อะ ลาก จิกหัวเออ อะ

ได้รู้นะว่าจริงแล้วเนี่ยเขาเนี่ย

แต่เขาก็เริ่มแบบว่าเป็นตัวตนเพิ่มขึ้นแล้ว ตอน ตอนนี้ตอนนี้ไม่บิดแล้ว จมูกจมูกเริ่มเข้าที่แล้ว จมูกเริ่มเข้าที่ไม่บานแล้วเอาอย่างนี้เดี๋ยวให้น้องเนี่ยนะคะจัดการกับจมูกตัวเองก่อน เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาขุดคุยเรื่องราวเออไม่ บิดแล้วไม่บิด แล้วไม่ บิดแล้ว เออเริ่มดีขึ้นแล้วครับอะ
ความน่ารักนะคะของหนุ่มคนนี้กันต่อนะคะ ในช่วงหน้าค่ะค่ะ